เอาอย่างนี้ ไปทำมาหากินกัน นะ มีเงินมี ทองกัน เพราะว่า เราแบบเออจะได้แบบว่ามี รายได้ด้วยตัวเองด้วยการทำอาชีพเสริมแบบที่ชาวบ้านเนี่ยเขารวมกลุ่มกันทำ เออ ค่ะ เออ ดี หาเงินเองดีกว่า ค่ะ อืม
เขาจะทำอะไรไปดูกันเองดีกว่าค่ะ
ไปกันค่ะหมู่บ้านแห่งนี้ที่บ้านท่าโรงตะวันตกหมู่สิบตำบลวัดพริกอำเภอเมืองพิษณุโลก จ้า
ไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่เขาจะนำมาเป็นการประกอบอาชีพดีกว่านะคะนั่นก็คือพวกไม้ไผ่ต่างค่ะ
เอามาจากสารเอามาตอกแบบนี้ค่ะให้มันเป็นเหมือนไม้ไผ่ที่พร้อมจะสาร
สารเป็นอะไรบ้างจะสารเป็นกระด้งเป็นฉลอมเป็นพัดเป็นตะกร้าเป็นภาชนะต่าง
เรียกว่าสวยงามกันมากมายแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ
เป็นการรวมกลุ่มกันของบรรดาพี่น้องเหล่าเกษตรกรชาวนาที่จังหวัดพิศนุโลก
เรียกได้ว่าตอนนี้นะขายดิบขายดีเป็นที่นิยมของทั้งนักท่องเที่ยว
แล้วก็คนที่ชื่นชอบงานจักษานงานทำมือเขาสั่งจองกันแบบล่วงหน้า
สั่งเข้ามาต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะ
บอกว่ากลุ่มจักษานบ้านท่าโรงตะวันตกเนี่ยก่อตั้งรวมกลุ่มกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้ว
ปัจจุบันนี้มีสมาชิกอยู่สามสิบสองคนใช้เวลาว่างหลังจากการทำนาเนี่ย
รวมตัวกันเพื่อทำงานจักษานนี่แหละแล้วก็เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านท่าโรงตะวันตกด้วยนะคะ
สินค้าของที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนตั้งเดิมเนี่ยนะมีแค่พัดอย่างเดียว อ๋อนี่ไง
ใช่แล้วก็เป็นแบบสีธรรมชาติไม่ได้มีลวดลายไม่ได้มีสีสันอะไรมากมาย
แต่ต่อมาก็ได้พัฒนาให้มีความหลากหลายมากขึ้นทั้งรูปแบบทั้งสีสันแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์เป็นภาชนะแบบอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย

สารเรามีหลายอย่างค่ะมี พัดพัดเราจะมีหลายขนาดแล้วแต่ตามที่ลูกค้าสั่ง
แล้วมีพัดใบตำลึง มีฉลอม มีกระจาดใส่ผลไม้ แล้วมีเนี่ยค่ะ เรียกอะไรตะกร้าใส่ของชำร่วย ของเบรกอะไรเงี้ยค่ะ มากมาย

อย่างนะแหมอยากให้คุณแม่ผมดูข่าวนี้จริง

ใช่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ชอบอะไรแบบนี้นะ
ค่ะแล้วการซื้อภาชนะพวกนี้ไปใช้เนี่ยช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะเป็นแบบภาชนะ

คุณแม่ผมชอบมากเลยชอบฉลอมชอบคิดว่าตัวเองเป็นพจมาน
คุณแม่คุณชอบฉลอมแต่คุณชอบชรา

คือผมเองก็ลดวัยไม่ได้ผมก็ต้องมีความชะลาบ้าง
ชรานี่หาซื้อไม่ได้ยังไงก็ต้องเจอแต่ชะลอมาหาซื้อได้นะ

อย่างเริ่มต้นนะห้าบาทก็ซื้อได้ไปจนถึงร้อยบาทเท่านั้นเองคุณ
อย่างที่บอกว่าราคาแบบนี้คุณภาพก็ดีนะยอดขายเขาก็เลยถล่มทลายทำกันแทบจะไม่ทัน
แต่ถ้าใครสนใจอยากจะได้จริงนะ

ติดต่อไปได้เหมือนกันนะที่กลุ่มจักสารบ้านท่าโรงตะวันตกตะบนวัดพริกอำเภอเมืองพิษณุโลก
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอให้แล้วจดกันไปเลยนะจ๊ะ
เก้า สี่ สาม หก หก สี่ ห้า เก้า จ้า เนี่ย น่ารักมากเลยคุณดูสิ
เป็นเหมือนฉลอมจิ๋วพัชนะเล็กเอาไปใส่สบู่เอาไปใส่พวกขนมไทย

เป็นของฝงของฝากนะอยากได้ฉลอมอยากทำแบบที่แม่คุณทำ
พจมานถักเปีย คุณแม่เขาชอบ

ถืออย่างนี้แล้วก็แบบนี่คือสถาน กว่าจะเข้าบ้านได้ ใช่
ที่ฉันปองมาชายน้อยมาช่วยพี่ถือหน่อยสิ
ชายน้อยไม่ว่าง มีแต่ชายใหญ่แต่ชายน้อย เออชายกลาง